มีอุบัติเหตุนะคะคนงานเมียนมาร์เนี่ยเขาขึ้นเครนไปเชื่อมเหล็กทำตาข่ายของสนาม
ไร้กอล์ฟแต่ปรากฏว่าเครนเนี่ยสลิงขาดร่วงลงมาทำให้แขนขาหัก
แล้วก็เสียชีวิตไปถึงสองศพนะคะส่วนทางด้านคนขับรถเครนปรากฏว่าอาศัยช่วงชุลมุน
หลบหนีไปค่ะติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ
เหตุสองคนงานเมียนมาพลัดตกเครนเสียชีวิตเกิดขึ้นภายในสนามกอล์ฟแห่งหนึ่ง
ย่านคลองหลวงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตำรวจเข้าตรวจสอบพบรถเครนสูงราว ยี่สิบห้า เมตร
ด้านล่างพบชาวเมียนมาเสียชีวิตสองศพทราบชื่อคือนายชินโบเรและนายฮองวินนาย
ซึ่งเป็นคนงานเชื่อมเหล็กสภาพศพนอนคว่ำหน้ามีบาดแผลฉกรรจ์ที่ใบหน้า
แขนขาหักทั้งสองศพ จากการสอบถามคนงานให้กันว่าขณะที่คนงานสองคน
ได้ขึ้นกระเช้าบนรถเครนเพื่อไปเชื่อมโครงเหล็กให้ยึดกับตะข่ายกั้นลูกกอล์ฟแต่ระหว่างที่เคลื่อนกระเช้าลง
สายสลิงที่ยึดกับรถเครนขาดทำให้คนงานทั้งสองคนตกลงมากระแทกกับโครงเหล็ก
เสียชีวิตทันทีส่วนคนขับรถเครนอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ตอนที่เก็บโบมลงมา คนขับก็ไม่ปล่อยสลิงลงด้วย
สลิงมันดึงดึงดึงคืนไปมันสุดโบมนั่นแหละสุดไปก็
โซ่อะมันหลุดออกมาเลยครับอ๋อคือพอตอนลงน่ะ
แล้วคนขับไปไหน มันตามกำลังตามหาตัวมันอยู่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้าตรวจสอบสนามกอล์ฟจุดเกิดเหตุหลังเจ้าหน้าที่พิสูจน์
จุดเกิดเหตุอยู่ในส่วนของพื้นที่ฝ่ายซ่อมบำรุง
เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็น
ซึ่งเป็นเวลาที่พนักงานออกเวรกันเกือบหมดแล้ว

ก่อนที่เช้าวันต่อมาจะทราบว่า
มีคนงานเมียนมาตกเครนลงมาเสียชีวิตสองศพ
เหตุสลดครั้งนี้สร้างความหวัดกลัวให้กับตัวเอง

เพราะมีคนเสียชีวิตถึงสองคน

กลัว มันก็มีมันก็มีทุกจุดแล้วครับ
มีทุกจุดแหละแต่เราอย่าไปลบหลู่เท่านั้นเลย

ทราบชื่อคือนายศพเคยชาวกัมพูชา

ที่ยังคงหลบหนีหลังพบว่า
เข้ามาเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายโดยอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมาสอบสวนหาสาเหตุของเหตุการณ์นี้ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน